ช่วงแปลกแหวกเอ๊ะครับคุณผู้ชมฮะ
ไปดูความแปลกของคนคนหนึ่ง
เขาบอกว่ากินอะไรก็กินได้
แต่กินแก้วเคี้ยวแก้ว
ได้เหรอแก้วอะเหรอ?
ใช่กรุบกลับกรุบกลับเลย

อยากรู้ว่าได้หรือไม่ได้
ไปติดตามพร้อมกันในช่วงของ
แปลกแวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแหวกเอ๊ะจนชวนงงปนสงสัย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมกำลังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ
แก้วเนี่ยเป็นภาชนะในการใส่น้ำใส่เครื่องดื่มใส่กาแฟ

ผู้ชมครับ อาจารย์ใช้มือเปล่านะฮะ เฮ้ย ขนาดนี้แค่เรื่องธูปยังขนาดนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องแปลกกว่านี้
ถึงนครปฐมแบบนี้ก็เพราะว่า

และแทบจะมีเพียงไม่กี่คนในประเทศไทย
โหแค่คิดก็หวาดเสียวแล้วล่ะครับ

เราได้มานั่งคุยกับอาจารย์และ
วันนี้สงสัยหลายเรื่องมากแต่ก่อนอื่นถามอาจารย์นิดนึงครับ
ที่สำนักของอาจารย์แห่งนี้ฮะคือทำอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
หน้าทองค้าขายขายที่ดินหรือว่าตั้งศาลปรับฮวงจุ้ย
จุดเริ่มต้นที่อาจารย์เริ่มเคี้ยวแก้วคืออะไร?
ทำไมถึง ทำ อืม ก็ สมัยเด็กๆก็ ความคึกคะนอง

ของขึ้นเรากินเหล้าพอดีกับแก้มหมดพอดีโมโห

ก็กินแก้วเป็นกับแก้มใส่แก้วเป็นข้าวโพด
เดี๋ยวนะฮะตอนนั้นที่กินครั้งแรกเลยฮะอาจารย์

ครั้งแรกไม่ออกนะ เฮ้ยครั้งแรกก็ไม่ออกเลยเหรอฮะ

เรามีคาถาไหมครับในการที่จะ กินไม่ต้อง

ต่อจากนี้ไปอาจารย์จะเคี้ยวแก้วจริงๆไม่มีการตัดต่อ
นี่คือของจริงแล้วก็เรื่องจริง
ย่างกัดไปแล้วครับ
อาจารย์เคี้ยวเข้าไปจริงๆนะฮะนี่ฮะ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

จะหวาดเสียวขนาดไหนที่สำคัญภาพแบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆอาทิตย์หน้า